ครับแล้วก็เชิญชวนให้คนไปทำร้ายคนที่อยู่ในแก๊งเขา
แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินค่ายาเสพติดทำร้ายแล้วถ่ายคลิปให้ก็จะให้เงิน
อย่างนี้ค่ะแล้วก็ตามกันอยู่คาดว่าหลบหนีอยู่ที่เมียนมาร์
แล้วก็มีการออกหมายจับไปแล้วแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชม
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ของเมียนมาร์ค่ะ
ได้ไปตรวจสอบสถานบันเทิงแล้วก็รีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยไปแค่สิบกิโล
ครับแล้วก็ไปเจอคนหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายแปดสิบสามคนโอ้โห
คาดว่าหนึ่งในนั้นคือเทพบุตรโซโลครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ตามรายงานข่าวคาดว่าคือเทพบุตรโซโลหรือนายปัณวิทย์ประทุมอายุสามสิบปี
ที่ตามหากันอยู่เนี่ยค่ะเพราะว่ารายงานข่าวบอกว่าไปกบดานอยู่ชายแดน
ก็เลยมีการประสานกับทางการเมียนมาร์ให้ตามจับตัว
แล้วพอตำรวจเมียนมาร์เข้าไปตรวจค้นสถานบันเทิงรีสอร์ทในพื้นที่บ้านนายาว
ของประเทศเมียนมาที่ห่างจากชายแดนไทยไปแค่สิบกิโลอะ
แล้วก็จับผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้
คาดว่าน่าจะมีเทพบุตรโซโลอยู่ในนั้นด้วย
ทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราเพื่อความชัวร์
ก็เลยถามย้ำไปที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าจริงไหม
จับเทพบุโซโลแล้วจริงหรือเปล่า ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็บอกว่า
ทางการเมียนมาร์เนี่ยจับคนที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายได้
แปดสิบสามคนจริงๆอันนี้จับได้จริง ก็มีผู้หญิงสามสิบสามคนนะคะ
ก็แบ่งเป็นผู้ชายด้วยส่วนหนึ่งก็คืออีกสี่สิบแปดคนแล้วก็มีชาวไทยใหญ่สองคน
อืมทั้งหมดถูกทางการเมียนมาร์แจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานรายละเอียดเพิ่มเติมว่าทั้งแปดสิบสามคนเนี่ยเป็นใครบ้าง
ขอดูรายชื่อขอดูภาพถ่ายขอดูลายนิ้วมือ
แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับหมายจับของบ้านเราอะค่ะ
หมายจับของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดดังนั้นตอนนี้ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์บอกว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ว่าที่จับได้เนี่ยเป็นกลุ่มยาเสพติดแก๊งมันทุกเม็ดหรือเปล่าครับ
หรือใช่เทพบุโซโลหรือเปล่าเพราะทุกคนที่จับมาไม่มีเอกสารยืนยันตัวบุคคล
เดี๋ยวต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางการเมียนมาร์ก่อนนะคะ ก็พวกหลบหนีเข้าเมืองไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ไม่มีเอกสารอยู่แล้วก็ไปซุกซ่อนอยู่ตามชายแดนของเขา
แต่ว่าสถานบันเทิงที่ไปจับได้ไปตรวจได้เมื่อคืนนี้เนี่ยห่างจากชายแดนไทยแค่สิบกิโลเมตร
ใช่ ค่ะ เยอะเลยค่ะไทยใหญ่แค่สองค่ะ ใช่ไหม มีคนไทยโอ้โห เอ
ที่เหลือก็ไทยหมด แปดสิบสามคนเอาเป็นว่าคนไทยแปดสิบคนน่ะ
โอ้โหหลบหนีจากประเทศไทยไม่รู้ว่าหนีอะไรไปบ้างอะ นะคะ
เข้าเมืองเขาอย่างผิดกฎหมายแล้วไปเที่ยวสถานบันเทิงบ้านเขาอย่างเงี้ แล้วก็แก๊งมันทุกเม็ดเนี่ย
ถูกออกหมายจับนับสิบคนนะคะแล้วหลักสิบคนนี้ก็คาดว่าหลบหนีอยู่ที่เมียนมาร์นี่แหละ
ตามแนวชายแดนเหมือนกันเดี๋ยวเขาคงประสานข้อมูลส่งมาให้ทางการไทยนะฮะ
แล้วก็มาไล่ตรวจสอบดูว่าใครเป็นใครบ้างจะมีในคนนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากัน นะครับ นะคะ